ร้องได้ให้ล้าน

แฟนของเราที่ไม่มาหา
หลอกให้รอคอยเธอ
จูบแล้วลาไปลา

ร้องได้เรียกว่าดูรู้เลยว่าเป็นคนมีพลังในการร้องเพลง
มากทำไมคุณร้องได้ไพร้อขนาดนี้คะคุณซีน่า

หนึ่งหมื่นบาทนะครับซีน่าร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทน้องซีน่า ร้อง
ได้ครับ
ก็ได้อะไรก็ได้
ดีใจมากแต่ว่าไม่รู้จะเอามือไว้ที่ไหนเลยนะทำตัวไม่ถูกเลยแหละ
สีน่าคะค่ะ
เพลงนี้ค่ะทำได้ค่ะเป็นเพลงแรกค่ะเปิดประเดิมค่ะ

จากบทเพลงของราชินีลูกทุ่งของเรานะครับพุ่มพวงดวงจันทร์จูบแล้วลา นะครับ
คุณยายปกติแล้วเขาเป็นคนยังไงคะซีน่าเนี่ย
ณปัจจุบันถือว่าเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่ช่วยคุณยายได้เลยไหม

มีเขาเป็นหลานคนโตมาอยู่กับคุณยายตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ

และหลังจากนั้นจึงมีน้องคนกลาง

ลักกี้ลักกี้นั้นมาอยู่ตั้งแต่เกิดไหมคะ
ก็ประมาณสองเดือนนี่แหละค่ะ
ลักกี้นี่ก็คือคนละคุณพ่อกันใช่ไหมฮะ คนละ

แอนเจิ้ลกับลักกี้จะพ่อหนึ่ง พ่อเดียวกัน
สีหน้าพ่อคนแรกของเขาค่ะ ค่ะ

รักค่ะรักทุกคนเลยค่ะ
แล้วอย่างนี้ตอนที่ลักกี้เขาต้องไปอยู่ที่อื่น

ประมาณเจ็ดขวบหกเจ็ดขวบนี่แหละ
ตอนที่เขาต้องไปคุยกันยังไงบ้าง
เขาที่จริงเขาก็ไม่อยากไปอะค่ะ

มีแววว่าเตะฟุตบอลเก่งหรือว่าอะไรเขา

คือที่บ้านต้องเลี้ยงเยอะอะค่ะ
ก็เลยต้องให้ไปอยู่กับอาจารย์ รายจ่ายราย
รับไม่พอเพราะว่าเด็กหลายคนถูกไหมคุณยาย ทีนี้คุณครูเขามา ค่ะ
ขอหรือว่าไงคะ คืออาจารย์เขาก็ขอไปเลี้ยงช่วยค่ะเผื่อแม่เขากลับมาบางทีก็อาจจะได้เอากลับ
มา หลังจากที่ไปครั้งแรกแล้วเคยเจอกันบ้างไหมคะ ก็ไปแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย คิดถึงน้องไหมลูก ไม่เคยเจอ ค่ะ คิดถึงค่ะ สีหน้าคะ สามปีที่ไม่ได้เจอน้องเลย
วันนี้ซีน่าจะได้เจอน้องเป็นครั้งแรกในสามปีค่ะ
พี่คิดถึงนะ เดี๋ยวเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว

รัก

ยังเล็กก็ประมาณปีปีปีกว่า

แล้วเป็นไงเราเตะฟุตบอลเก่งเก่งมากแค่ไหนลูก

หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง สาม
เก่งมาก

ถ้าไม่บอกให้หยุด

นู่นนะฮะไปถึงข่าวค่ำของไทยรัฐเลยฮะ
เก่งมากนะขอเสียงปรบมือให้คุณก่อน

นับไหมครับว่าเราเคยเดาะได้สูงสุดกี่ทีครับ

จากเดาะบอลได้ยาวนานแบบนี้นะ
ตอนนี้มีทักษะอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลบ้าง

ล่าสุดเรายิงประตูได้ทั้งหมดในแมทเดียวกี่ประตู

เห็นบอกล่าสุดยิงได้สิบ เก้า ประตู สิบเก้า ประตูนี่
เป็นข้อมูลจากทีมงานเราไปหามา
สาเหตุที่ไม่พูดเยอะบอกเจ็บคอ

ปกตินอนด้วยกันไหมตอนที่อยู่ที่บ้านก่อนที่จะไปอยู่
แล้วเราไปอยู่กรุงเทพแรกไม่ได้นอนกอดเขา

เดี๋ยวให้นั่งให้ชินเวทีก่อนไหนมาแล้ว

ไม่กอดคุณยายเลยเหรอตั้งสามปีไม่เจอกันตั้งสามปี

ล้วนเป็นลูกของคุณแม่เหมือนกัน

เพราะว่าจะมาทำให้คุณแม่ได้กลับเมืองไทยได้เร็วขึ้นจากญี่ปุ่น
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน

เอาละครับกลับเข้ามาสู่เกมการแข่งขันของเราต่อไป
หนึ่งหมื่นบาทตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยอยู่ครบ
เรามาเริ่มกันที่เพลงต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือเพลงที่สองเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ก็เป็นอินโทรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รู้จักไหมเอ่ย เป็นไงคะคนเก่ง
รู้จักค่ะ ทำไมนิ่งไปอะลูก เกิดอะไรขึ้นกับใจของหนู
ไหนบอกพี่เป๊กสิตอนนี้รู้สึกไงบ้าง

ทบทวนให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเพลงที่สอง
ก็อย่างที่บอกไว้ก็ตอนนี้มีสิทธิ์หยุดได้แล้ว
ถ้าไม่อยากแข่งต่อก็หยุดก็ได้เลยหนึ่งหมื่นบาทแน่
แต่ถ้าอยากได้ตามเป้าหกหมื่นก็ต้องสู้ต่อไป
ถ้าร้องผิดเพลงนี้หนึ่งหมื่นหักครึ่งหนึ่งก็เหลือห้าพันบาท
แต่ตัวช่วยก็มีนะครับตัวช่วยใช้ได้ตลอดอย่าไปเสียดาย
ถ้าไม่ผ่านเพลงนี้ก็ไม่มีเพลงหน้าเอาง่ายนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท
สีหน้าครับเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้หรือหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่
สองเพลงมาครับ

ลูกต้องทำให้ได้

จำได้เสมอ

ฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อ
เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแรกรายได้ที่ใจสอหา
ไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว
เช่าห้องโทรมสุขนอนเพื่อรอทอนได้จ้า
จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่

บันยี่ห้อลบเลือน

อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างกายย้ำเตือน
ฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน
สายเลือดความมุ่ง
มันจากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหวแม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคืน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต